ก็ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดเลยนะคะ
แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทอง

ก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ